ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่าทางแม่ค้า
ได้ขายสลากให้กับหมวดจรูนไปแล้วจริงไหม

เพราะว่ามีเลขท้ายสองหกอยู่สามชุดด้วยกันถูกไหมคะ

คนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
เรื่องนี้ก็เผยแพร่ไปในโลกออนไลน์มีการตั้งข้อสังเกต
บอกว่าภาพในแผงขายสลากของนางพัชริยาพรมตา

เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่ที่มีเลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก ห้าสามสามสามสองหก ห้าสามสามสองสองหก นะคะ

เป็นไปได้ไหมที่หมวดจรูนจะซื้อสลากชุดบนสุด
ก็คือที่ลงท้ายด้วยเจ็ดสองหกไปแล้ว
ส่วนครูปรีชามาซื้อเลขท้ายสองหกชุดอื่นไป
เพราะว่าป้าพัฒน์เป็นคนบอกเองว่า
ฉันหยิบสลากให้กับทางป้าบ้าบิน
แล้วให้ป้าบ้าบินไปขายให้กับครูปรีชา
ดังนั้นแปลว่าสลากที่ลงท้ายด้วย
สองหกจะเหลืออยู่บนแผงป้าพัดสองชุด
ก็เลยไปสอบถามรายละเอียดกับป้าพัดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ
เธอก็บอกว่าภาพที่เผยแพร่ออกไป
เป็นภาพถ่ายหน้าแผงสลากของตัวเองที่ถ่ายเองกับมือ

ถ่ายมาเนี่ยเพื่อส่งให้ยี่ปั๊วดู
เพราะว่าก่อนหน้านี้ยี่ปั๊วถามว่าจะรับสลากเพิ่มไหม

เพื่อที่จะยืนยันกับยี่ปั๊วว่ายังมีสลากเหลืออยู่อีก

ก็เป็นการถ่ายในช่วงเช้าเวลาประมาณเก้านาฬิกา
ของวันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคม
แผงประจำก็คือข้างร้านขายของในตลาดผาสุกอำเภอเมืองกาญจนบุรีนี่แหละ
ไม่ใช่ภาพที่ถ่ายวันที่สามสิบเอ็ดวันเกิดเหตุในตลาดนัดเรสซิตี้นะคะ
ส่วนเหตุการณ์วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
ขอยืนยันอีกว่าช่วงบ่ายได้นำแผงขายลอตเตอรี่ไปที่ตลาดเรสซิตี้
พอไปถึงไม่ทันได้ตั้งแผงเลย
นางรัตนาพรสุภาทิพย์แม่ค้าอีกคนนึง
ก็เดินมาถามว่ามีเลขสองหกไหมครูปรีชาสั่งเอาไว้
ป้าพัดเนี่ยก็บอกไปแค่ว่ามีเลขท้าย เจ็ด สอง หก สาม สอง หก และ สอง
แต่ว่าขอตั้งแผงก่อนก็ตั้งแผงกันไปค่ะ
พอตั้งแผงเสร็จนางรัตนาพรก็บอกว่า

จากนั้นก็เลยหยิบจากแผงไปนับว่ามีครบห้าใบหรือเปล่า

เจ๊เกี่ยวแม่ค้าอีกคนนึงก็คือเห็นเหตุการณ์อยู่ด้วย

นางพัชริยาหรือว่าป้าพัดก็ยืนยันบอกว่า

โดยที่ยังไม่มีใครมาซื้อแม้แต่ใบเดียว

หมวดจรูนอาจจะมาขอซื้อก่อน
จึงเป็นไปไม่ได้ในเรื่องที่ป้าพัดยืนยันนี้นะคะ

ชาวเน็ตที่ตั้งข้อสงสัยว่าแม่ค้าอาจจะหยิบผิดไหม

แต่ว่าไปหยิบเลขอื่นไป
แล้วก็เหลือสลากเลขท้ายสองหกอยู่สองชุด
ตามที่หมวดจรูนเคยบอกว่า
มีเลขท้ายสองหกอยู่บนแผงสองชุดไหมคะ

คือป้าพัดตั้งใจว่าจะหยิบเจ็ดสองหกให้กับนางรัตนาพร

เรื่องนี้นางรัตนาพรก็ยืนยันนะคะว่าบอกว่าไม่ได้หยิบผิด
มีพยานเป็นลูกค้าประจำอีกคนมารับสลากที่สั่งเอาไว้ด้วย
รัตนาพรก็เลยนำสลากทั้งหมดที่ลูกค้าสั่งออกจากกระเป๋า
เพื่อเลือกชุดที่ลูกค้าสั่งให้ลูกค้าคนนี้ดูนะคะ
ก็เลยเห็นว่าเป็นเจ็ดสองหกที่ครูปีชาสั่ง
ก็ขอแบ่งซื้อนะบอกว่าเอาเลขชุดนี้ได้ไหม
แต่นางรัตนาพรบอกว่าไม่ได้เพราะครูปีชาสั่งเอาไว้
ลูกค้าคนนี้ก็เลยได้ไปให้ปากคำกับตำรวจว่ามาขอซื้อเหมือนกัน

แต่ว่านางรัตนาพรไม่ได้ขายให้เพราะครูปีชาจองไว้แล้วสั่งไว้แล้ว
โลกโซเชียลเขาก็บอกว่ามีการจับผิด
มีการมาดูประมวลเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้น
แล้วบางคนก็เอาคำพูดของครูปรีชาที่เคยไปออกรายการช่องอื่น

ซึ่งเรื่องนี้คุณผู้ชมคือเราก็จะต้องรอดูกันต่อไป
แต่บางคนบอกว่าโอ้โหตามกันมานานเหลือเกินนะคะ
เดี๋ยวน่าจะได้ข้อสรุปค่ะแต่ว่า